ไปเริ่มต้นของการยิงปืนขู่กันหน่อยโอ้ยปืนผาหน้าไม้นะมันหากันง่าย
หรืออยากจะไปยิงใครหรือจะไปยิงขู่เขาหน้าบ้าน
ก็มีเหมือนกันเหตุการณ์นี้มีคนร้ายนะคะขับรถมาแล้วเอาปืนมายิงขู่
หน้าบ้านของคนคนนี้เขาบอกว่าเป็นหัวหน้าคณะมโนราชื่อดังเมืองพัทลุงด้วย

โอ้โหชัดชัดเต็มเต็มปั้งปั้งปั้งนั่นแหละคุณผู้ชม
มีกล้องทั้งบริเวณถนนมีกล้องทั้งที่บ้าน
ของเจ้าของบ้านหลังนี้แต่กล้องวงจรปิดริมถนนตรงนี้นะคะ
เกิดขึ้นที่สายควนขนุนควนพลีค่ะและยังมีกล้องวงจรปิดภายในบ้านหลังนี้ค่ะ
จับภาพรถกระบะอีซูซูเนี่ยสีเขียวแบบตอนครึ่งไม่รู้หรอกทะเบียนอะไร
ของคนร้ายใช้อาวุธปืนพกสั้นขนาด เก้า มม ยิงข่มขู่ขึ้นฟ้าสองนัดปั้งปัง
บ้านคนนี้ค่ะเจ้าของบ้านที่ได้รับความเสียหายคือนายนรงฤทธิ์สุขรุ่งอายุยี่สิบเจ็ดปี
หรือโนราศรีนวลคือเขาเป็นหัวหน้าคณะโนมโนราชื่อดังนะคะ
ของจังหวัดพัทธลุงด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นสักช่วงห้าทุ่มเมื่อคืนนี้นี่เอง
ทางด้านของหัวหน้าชุดปรับปรามอิทธิพลมือปืนรับจ้างและตำรวจสภควนขนุน
เขาไปตรวจสอบที่เกิดเหตุก็แน่นอนว่าเมื่อมันมีคลิปมาแบบนั้นได้ยินเสียงแล้ว
มันต้องเจอปลอกกระสุนปืนค่ะตกอยู่หน้าบ้านอะนี่นี่นี่มาชี้มาชี้ ตรงเนี้ยมีตกอยู่สองปลอก
แล้วก็เลยไปสอบสวนค่ะทราบมาแบบนี้ว่า
ตอนที่คณะมโนราศรีนวลเนี่ยกำลังยืนคุยอยู่กับหลานอยู่หน้าบ้าน
จังหวะนั้นมีคนร้ายค่ะขับรถมาจอดใกล้ๆแล้วมีผู้หญิงกับผู้ชายคนนั่งอยู่ในรถนะ
แล้วขับผ่านไปช้า ก่อนจะชักอาวุธปืนยิงขึ้นฟ้า ปั้งปั้งข่มขู่
เอ้าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะทำไมมีคนมายิงปืนขู่แบบเนี้ย
ด้านมโนราศรีนวลบอกแบบนี้ไม่รู้หรอกนะ
คนที่มายิงปืนขู่แบบนี้เป็นใครและมาจากไหน
แต่เจ้าตัวเชื่อแบบนี้ว่าสาเหตุอาจมาจากความขัดแย้งเรื่องนายหน้าขายฝากที่ดิน
ที่ตัวเขาเนี่ยทำธุรกิจอยู่ค่ะควบคู่ไปกับการแสดงมโนรา
แล้วเขาบอกว่าตัวเขาเนี่ยคิดที่ดินเนี่ยราคาถูกกว่าคนอื่น
มันเป็นไปได้ไงพี่ปอมันจะเกิดความไม่พอใจไหมค่ะ
กับคนที่เขาทำธุรกิจแบบนี้อยู่ในพื้นที่นั้น
เลยอยากเรียกร้องให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วค่ะ

แล้วเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้อีกหรือเปล่า
แล้วครั้งหน้าจะมีใครได้รับอันตรายไหม
ตำรวจชุดสืบสวนสพควนขนุนนะคะตอนนี้เขาเร่งแล้วแหละ
เพราะมันมีภาพไงจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็จะไปไล่ดูตามจุดต่างที่รถกระบะคันก่อเหตุวิ่งผ่านไป
ไปดูลักษณะของรถดูหน้าตาผู้ก่อเหตุ
เดี๋ยวถ้ารู้ตัวออกหมายจับแน่นอนจ้ะ